ฉันจะพาไปร้านขายทุเรียนที่จังหวัดพยาวร้านนี้
เขามีไอเดียจัดโปรโมชั่น
ทายน้ำหนักทุเรียนถูกรับฟรีไปเลย เฮ้ย ไอเดีย

เลขที่สี่สี่เก้าทับสี่ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าที่ชื่นชอบในการทานทุเรียน

ลูกค้าก็เลยมาซื้อกันเยอะมาก
คุณธนเดชอัครหิรันนะคะคุณดำเจ้าของร้านบอกว่า
เขาเนี่ยมาเปิดร้านขายทุเรียนนะแล้วก็อยากจะเอาใจลูกค้าในพื้นที่จังหวัดพยาว
ก็มีการจัดโปรโมชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้า
แล้วก็ทุเรียนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีหลากหลายราคาหลากหลายเกรดให้เลือกด้วยนะจ๊ะ
สำหรับโปรโมชั่นเด็ดคือเมื่อซื้อทุเรียนหนึ่งลูก
ให้คุณลูกค้าทายค่ะว่าลูกนี้ราคาเท่าไหร่
คือน้ำหนักเท่าไหร่แล้วคุณจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่
ถ้าลูกค้าตอบถูกรับทุเรียนฟรีไปเลยไม่ต้องจ่ายเงิน
แต่ถ้าลูกค้าทายผิดก็จ่ายตามราคาน้ำหนักของทุเรียน
แต่ปกติก็คือเวลาเราจะไปซื้อถ้าเกิดว่าเราซื้อลูกนี้เอาประมาณนี้
แล้วเราทายถูกว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ประมาณนี้

ไม่แน่ใจว่าต้องเป๊ะขนาดไหนหรือประมาณกี่กิโลหรืออะไรยังไงอย่างนี้
ซึ่งเขาบอกว่าก็จะมีหลากหลายไซส์ให้ได้เลือกด้วย
มีเบอร์เล็กราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
มีทุเรียนเบอร์เล็กแบบสุกพร้อมทานก็อยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ทุเรียนเบอร์สวยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ถ้าแบบเก็บไว้สักวันสองวันทานถึงจะพอดีอะไรอย่างนี้
แล้วก็ทุเรียนสวยสุกพร้อมทานก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
โอ้โห มีหลากหลายไซส์ให้คุณได้เลือกหลากหลายแบบแล้วแต่ความพึงพอใจ
เพราะว่าหลายคนชอบแบบไอ้กรอบนอกนุ่มในบางคนบอกชอบแบบนิ่มเลย

บางคนบอกว่าเอาแบบแข็งแข็งยันเปลือก

และทางร้านเนี่ยเขามีทุเรียนมาบริการให้ลูกค้าแบบเลือกทุกวันเปิดขายแปดโมงนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีแบบลูกค้าทายถูกนะรับฟรีไปเลย
อะไรประมาณนี้มันอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะมาก
คงไม่มีใครสามารถทายถูกได้เป๊ะหรอกว่า
ทุเรียนมันราคาเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
แล้วสำคัญคือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายทุเรียนเขาจะมีไม้กายสิทธิ์เขา
ทำไมมันไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลย มันกลวงอยู่นะ ไม่ไม่กรอบนอกนุ่มในนะเนี่ย อุ้ยนิ่มแล้วนิ่มแล้ว มันกลวง มันโบมันโบ มันมีอะไร ไม่มี